โคเคนเนี่ยนะครับมาจากต้นโคคาโอเคนะครับ เป็นสารธรรมชาติ
ในอดีตเนี่ยนะครับเขาก็ใช้เป็นยาแก้ปวด เยอะแยะไปหมดเลย
แต่ปัญหาของมันก็คือมันเสพติด มันมันทำให้กดประสาทส่วนกลาง
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสารโคเคนเนี่ยจึงไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในวงการการแพทย์ นะครับ
พูดง่ายๆก็คือถ้าสกัดมาจากต้นโคคาแล้วเอามาใช้เลยเนี่ย
ใช้ลำบากเพราะทำให้คนไข้ติด ซึ่งมันต่างจาก ตัวมอร์ฟีนจากฝิ่น
ตัวมอร์ฟีนจากฝิ่นเนี่ยก็มีปริมาณโดสที่ใช้แล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้
ทีนี้พอโคเคนเนี่ยมันเสพติดนักวิทยาศาสตร์ก็เลยพยายามจะลดอาการเสพติดมันลง
โดยการเปลี่ยนโมเลกุลของสารธรรมชาติเนี่ยโดยการสังเคราะห์เป็นตัวอื่นๆ
มันก็เลยมีชื่อใหม่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับประมาณยี่สิบกว่าตัว
ไลโดเคนเป็นยาชาเฉพาะที่ นะครับที่ใช้ในวงการทันตกรรม
มีต้นกำเนิดมาจากโคเคนนั่นแหละ
แต่โมลิกุลเนี่ยคนละเรื่องกันเลย เป็นสารคนละตัวกัน ไม่เกี่ยวกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังพูดกันเนี่ยเหมือนเรากำลังพูดเรื่องสุนัข
อีกคนหนึ่งกำลังพูดเรื่องแมว แต่ว่ามันสี่ขาเหมือนกัน

โคเคนเป็นสารธรรมชาติ สารเสพติด อยู่ในพรบยาเสพติดให้โทษ
จัดอยู่ในสารเสพติดให้โทษประเภทสอง
ใครมีครอบครองใครเสพติดคุก
ส่วนไลโดเคนเป็นยาชา คุณหมอใช้ได้ ไม่ใช่สารเสพติด
ที่กรรมาธิการที่เขาตอบเนี่ยตำรวจเขาตอบมาเนี่ยก็คือว่า
เขาบอกว่า ผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ใช้ยาชานะครับ นะฮะที่เป็นโคเคนมารักษาฟัน
สมัยก่อนทันตแพทย์เคยใช้โคเคนจริง แต่นั่นร้อยกว่าปีที่แล้ว
ปัจจุบันใช้เป็นอนุพันธ์การสังเคราะห์เป็นตัวใหม่คือตัวนี้
เป็นตัวนี้นะเขาเรียกว่าไลโดเคน
แต่ทีนี้เนี่ยผลตรวจจากโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ตรวจเลือดของผู้ต้องสงสัยเนี่ย
นะครับผลตรวจเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอสารอยู่สองตัว นะครับที่เจอในเลือด
ตัวนี้มาจากไหนดูผังนี้ดีๆนะครับ
โคเคนเนี่ยจากธรรมชาติเวลาเสพเข้าไปในร่างกาย
ถ้าข้ามคืนเกินห้าชั่วโมงนะครับเช่นสิบชั่วโมง
มันจะเมตาบอเกิดเมตาบอลิซึม เหมือนเรากินแป้งแล้วแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
เห็นนะครับ ก็เหมือนกันเราเสพโคเคน
โคเคนก็จะเปลี่ยนเป็นสารสองตัวครับ
ซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีตรวจเจอในเลือดเขาโอเคนะ
แล้วเขาเจอตัวนี้ และผลตรวจเจอแค่สองตัวนี้ ซึ่งมาจากโคเคนที่เป็นสารเสพติด
ทีเนี้ยข้อโต้แย้งเขาบอกว่าเขาใช้ โคเคนที่เป็นรักษาฟัน
ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยาชา คนละตัวกันเลย มันก็คือ อ่า ไลโดเคน
ซึ่งสารตัวนี้ตรวจไม่เจอ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ใช้สารตัวนี้
ต่อให้เขาใช้สารตัวนี้ มันก็ไม่ใช่สารเสพติดไม่เจอเขาไม่เจอ

หลังจากที่กรรมาธิการตำรวจแล้วก็ มีการตอบกันเรื่องนี้
อาจารย์น็อตในฐานะที่สอนวิชาเคมีทางยาเนี่ย
แต่เราก็โพสต์ทันทีเลยว่ามันคนละตัวกัน
พูดง่ายๆก็คือพยายามจะมาเอาตัวเนี้ยนะฮะ
เพื่อที่จะบอกว่าตัวเองไม่ได้เสพโคเคน
แต่หลักฐานมันทนโทษก็คือเขาตรวจเจอในเลือด
แล้วเป็นสารที่มันมาจากโคเคน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวโคคาเอทิลีน

เพราะเป็นการเสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์

หรือถ้าเจอเฉพาะตัวเบน benzoyl ecgonine

โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องทั้งเหล้าทั้งโคเคน
เพราะโคเคนเป็นสารเสพติดประเภทสองอยู่ในพรบยาเสพติดให้โทษห้ามครอบครอง
ส่วนประเด็นที่หมอฟันคนนั้นซึ่งกำลังตามอยู่ว่าคือใครเนี่ย
บอกว่าเอาโคเคนตัวเนี้ยมารักษาฟันเขาซึ่งเคยรักษามาเมื่อร้อยกว่าปีเนี่ย
เอาตัวนี้มารักษาอีกรอบหนึ่ง หมอคนนั้นโดนคดียาเสพติดทันทีครับ
เพราะแพทย์ห้ามครอบครองตัวนี้นะครับ แต่แพทย์ครอบครองตัวล่างได้
เพราะมันไม่ใช่สารเสพติดแล้ว มันคืออนุพันธ์ของโคเคนนะครับ
ก็คือตัวไลโดเคนเนี่ยใช้ได้ เพราะมันคือยาชาเฉพาะที่
ยาชาที่มาจากตระกูลโคเคนในอดีตเนี่ยมีเยอะประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวครับในตำรา
แต่คุณหมอก็จะเลือกใช้นะครับ โดสตัวไหนดีตัวไหนใช้แล้วคนไข้รู้สึกโอเคประมาณเนี้ย
และส่วนใหญ่ในวงการทันตกรรมจะใช้ไลโดเคน
นะครับซึ่งตรวจไม่พบ จากผลของรามาครับ อาจารย์คะการที่

เขารู้ได้ว่าคือเรื่องทางวิทยาศาสตร์
อาจารย์รัฐมองว่าเป็นความพยายามที่จะ ทำให้เกิดข้อสงสัยทำให้เกิด
ประเด็นเป็นสองประเด็นเพื่อหักล้างประเด็นที่อาจจะมีความผิด
ชาวบ้านเขาก็คำนวณกันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดา
แต่ก็มีสูตรพิสดารมาคำนวณเป็นเส้นทะแยงมุมอย่างเงี้ย
ตัวเนี้ย มันมันหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเท่านั้นเลย

เพราะฉะนั้นตัวนี้สืบได้แต่ทีนี้ถ้าไปอธิบายสำหรับคนไม่รู้
คนที่ไม่เคยรู้มาเลยว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง

ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมันอยู่ในสมองแล้วก็กดจากนั้นก็โพสต์ใน Facebook เลย
เราสอนอยู่แล้ววิชานี้ใช่ฮะ ใช่ฮะ
เพราะเราคือเราคือนักเคมีแล้วเราสอนเคมีทางยา
ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป๊ะเลยแล้วเผอิญเนี่ย
ข้อมูลจาก โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเขาออกมาก่อนแล้ว
ข้อมูลฉบับนี้เนี่ยนะครับเป็นการส่งระหว่างภาควิชานิติเวชวิทยานะครับ
ส่งไปที่หัวหน้าภาควิชาพยาธิวิทยา เป็นข้อมูลภายใน
แต่เขาทนไม่ได้เขาเลยมาเผย แล้วเผอิญเขาบอกผลผลการตรวจเนี่ย
ชัดเจนเลยว่าเจอเฉพาะด้านบนเนี้ย
ก็คือมันมาจากโคเคน มันก็สอดคล้องกับที่อาจารย์อธิบายว่า
มันคนละตัวกันแต่ที่คุณพยายามสื่อ
ก็เนี่ยฮะคือตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า
คุณบอสเป็นผู้บริสุทธิ์ไปแล้ว ตามมาตรา หนึ่งร้อย
ปวิอาญา ใช่ไหมครับก็คือคุณบอสเนี่ยไม่ติดคุกแต่ว่า
ในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการเราก็อธิบายนะครับแต่ว่าในความเห็น
อาจารย์ออสเนี่ยคดีนี้มันไม่ใช่คดีของบอส ไม่ใช่คดีของอัยการตำรวจแล้ว
มันเป็นหน้าตาของประเทศไทย เพราะตอนนี้เขาด่ากันที่ต่างประเทศ
มันคือ ศักดิ์ศรีของกระบวนการยุติธรรมไทย
บอสไม่ติดคุกเป็นผู้บริสุทธิ์ไปแล้วแต่อาจารย์ออสอยากจะ
ให้มีคนติดคุกแทนบอสนะครับ จะเป็นใครก็ได้ ที่ทำ
พยานหลักฐานพวกนี้ให้มันเขียนเนี่ย นะก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่มีหน้าที่
นะครับส่วนอาจารย์น็อตในฐานะนักวิชาการเรามีความรู้ในด้านนี้เราก็เอามาออกมาอธิบาย ให้สังคม
เข้าใจให้คนที่กำลังมองอยู่เข้าใจด้วยว่าคุณกำลังโดนหลอกอยู่หรือไม่ นะฮะ พูดง่ายๆคือถ้ากรรมาธิการไม่รู้เรื่องนี้นะเขาก็เออมันก็อยู่ในนี้ได้
แล้วถ้าเผื่อว่ามันมันไม่ไม่เคลียร์คัดอย่างนี้
สมมุติขึ้นศาลไป มันก็เกิดประเด็นข้อสงสัย
เมื่อเกิดประเด็นข้อสงสัยโดยธรรมชาติของกระบวนการยุติธรรมไทย
ก็คือ ให้ความเป็นธรรมสูงที่สุดในโลกอยู่แล้ว
เกิดก็ยกประโยชน์ให้จำเลยจบเลยยังไงก็รอด
มันก็จบเลยก็ตัดตอนได้ใช่ไหมครับ
สูตรเนี่ยการคำนวณความเร็วคราวที่แล้วนะครับก็ยังทำให้ประชาชนเนี่ย
หมดศรัทธากับวงการฟิสิกส์แต่ความจริงอาจารย์เราจะบอกว่า
สามคนที่ทำสูตรนั้นนะมันมีคนหนึ่งผิดครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการวิชาการก็ต้องจัดการคนนั้น
ในฐานะที่ใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ผิด แต่เรื่องนี้นะครับ
เราก็ต้องไปสืบว่า ทันตแพทย์ คนที่ที่กล่าวถึงเนี่ย
เขาหมายถึงตัวไหน เขาหมายถึงโคเคนตัวข้างบนไหม
หรือเขาหมายถึงตัวโคเคนสังเคราะห์ที่เปลี่ยนโมเลกุลไปแล้ว
ถ้าหมายถึงตัวนี้เขาก็ไม่มีความผิด ในฐานะที่เขาให้ความเห็น
แต่เพราะเอิญมันไม่เจอในเลือดไงครับ แต่ถ้าเขาหมายถึงตัวเนี้ย
เขาโดนคดีแน่นอนตำรวจต้องดำเนินการ
ไม่งั้นเจอ ละเว้นหนึ่งห้าเจ็ดตำรวจต้องดำเนินการกับทันตแพทย์คนนั้นว่า
คุณมีโคเคนในใน สถานบริการคุณได้ไงในคลินิกคุณได้ไง
ก็ให้การเท็จด้วยแล้วก็ครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทสองด้วย
สองเด้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าตำรวจดูข่าวนี้อยู่เนี่ย
ผมคิดว่าไปสืบเลย นะครับว่าหมอฟันหมายถึงโคเคนตัวไหนครับ
ถ้าคุณหมายถึงยาชาคุณก็
ข้อมูลคุณก็ผิดนะเพราะมันคนละตัวกัน
หาพยานสองคนใช่ไหมครับแต่เพราะเอิญมาเสียชีวิตเมื่อวานเป็น

วันนี้อาจารย์ก็ขอประกาศหาทันตแพทย์ท่านนั้นให้ออกมาโดยไวครับ
เพราะตอนนี้มีนักฟิสิกส์อีกท่านหนึ่งแถวพระรามเจ็ดออกมาแล้วใช่ไหมฮะ